คุณผู้ชมค่ะมาที่เรื่องราวคดีความกันบ้างนะคะ

เขาก็ได้ยื่นฟ้องคู่กรณีนะคะ
ในกรณีที่เขาเอาภาพไปใช้ตามสื่อต่าง
แบบมีการละเมิดอย่างเงี้ยไม่ได้อนุญาตก่อนแบบนี้ค่ะ
ทั้งที่สิ้นสุดสัญญากันแล้วด้วยเป็นเงิน
เรียกร้องนะค่าเสียหายเป็นเงินห้าสิบล้านบาทคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคุณน้ำหวานกันกนิษฐ์ค่ะ
คู่กรณีของคุณจอนนี่เนี่ยพร้อมทนายเจมส์
ออกมาชี้แจงว่าที่ผ่านมาก็มีการดำเนินตามข้อตกลง
ในเรื่องของการยกเลิกสัญญาแล้ว
แต่สื่อบางสื่ออาจจะคุมยากทำให้ล่าช้าค่ะ
รับว่ายุตินะธุรกิจสวย
แต่ก็ไม่เข้าใจที่จอนนี่ออกมายื่นฟ้อง
ถึงอย่างไรก็ยังเคารพแล้วก็นับถือจอนนี่เสมอค่ะ
แล้วก็หวังว่าจะไกล่เกลี่ยกันลงตัวนะคะ

จนกว่าพี่จอนนี่จะถอนออกจากหุ้นของทางบริษัทไป
พี่เขาตั้งมาเราไม่รู้ว่าพี่เขาเอาฐานตรงไหนมาคิดคำนวณ
ที่ผ่านมาราบรื่นดีนะคะ แต่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่ะ
ก็เริ่มมีในส่วนของความเห็นไม่ตรงกัน
ก็เลยทำให้เกิด อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์หรือว่าเหตุผลเข้ามาร่วม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่พี่จอนนี่ออกมา
ในการที่เราตกลงกันไปแล้วแล้วน้ำหวานก็ยอม
แล้วมันแทบไม่เหลืออะไรแล้วอะแล้วก็ไม่เข้าใจว่า
พี่เขามองเห็นว่าน้ำหวานเป็นคู่แข่งแล้วอยากที่จะทำลายภาพลักษณ์น้ำหวานตรงนี้
หรือเปล่าหรือแกอาจจะไม่พอใจกับการที่น้ำหวานมาเบอร์ตรงนั้นจริง
ในวันนี้ถ้าน้ำหวานทำให้พี่ไม่พอใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิริยา
หรือว่าเป็นในเรื่องของภาพที่มันออกไปแล้วมันก็ต้องขอโทษพี่ด้วยจริง
ฟังดูแล้วแต่ละคนก็มีเหตุผลนะคะหวังว่าจะเคลียร์จะจบกันด้วยดีนะคะพี่ค่ะ